คือทีมข่าวของเราก็เกาะติดพร้อมรายงานสดตลอดเลย
วันนี้วันที่ สี่สิบสาม ของการวิ่งของพี่ตูนนะคะ

แล้วก็ไปร่วมกิจกรรมตลอดตลอดทางนะคะ
ติดตามบรรยากาศจากคุณพยุงศักดิ์การสมเกต
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะเชิญค่ะ
ครับผมตูนบอดี้สแลมนะครับก็วันนี้วิ่งครบทั้งสี่เซตแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับท่ามกลางท่ามกลางบรรยากาศนะครับประชาชนชาวจังหวัดกำแพงเพชรให้การต้อนรับกันอย่างอบอุ่นครับ โดยการวิ่งเซตที่สี่นะครับซึ่งเป็นเซตสุดท้ายของวันนี้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับจากโรงเรียนโคกเลาะถึงปั๊มน้ำมันคาวเทคคลองขลุงนะครับจังหวัดกำแพงเพชร
ด้วยระยะทางประมาณสิบห้ากิโลเมตร
ตลอดเส้นทางมีประชาชนนะครับที่เลิกงานช่วงเย็นนะครับ
ยืนรอให้กำลังใจริมข้างทางเป็นจำนวนมาก
แม้ว่าจะเป็นเวลาเริ่มจะค่ำแล้วก็ตามนะครับ
และการวิ่งเพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ
สุดท้ายวันนี้มีเต๋าสมชายเข็มกัดและหนุ่ม
คงกระพันธ์แสงสุริยะนะครับมาร่วมวิ่งด้วย
พร้อมช่วยถือถุงเก็บเงินรับบริจาคตลอดเส้นทางครับ
ขณะที่บรรยากาศบริเวณปั๊มน้ำมันคาวเทคคลองขลุงนะครับ

มีประชาชนชาวจังหวัดกำแพงเพชร
มายืนรอให้กำลังใจตูนบอดี้แลมนะครับ
เป็นจำนวนมากเช่นกันอย่างน้องน้องกลุ่มนี้ครับ

โครงการเก้าคนละเก้ามารอต้อนรับตูนบอดี้แลม

บอกกับทีมข่าวว่าตั้งใจมาร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือการวิ่ง

นะครับและอยากให้คนไทยที่มายืนรอถ่ายรูปนะครับ
เพื่อไม่ให้เกิดบาดเจ็บระหว่างการวิ่งครับ

แล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมทำบุญกับพี่เขา
ขอให้พี่ตูนสู้ไปถึงที่นู่นโดยสวัสดีภาพค่ะ

แล้วก็ฝากบอกคนไทยที่ผ่านไปให้เซฟพี่ตูนด้วยนะคะ
น้องอะวันนี้วันนี้หนึ่งเราพูดอะไร
ก็ให้พี่ตูนถึงเส้นชัยโดยสวัสดีภาพค่ะ

ก็คือถ้าอยากในการถ่ายรูปก็ช่วยเซฟพี่ตูนหน่อย
ไม่ต้องวิ่งไปตัดหน้าค่ะเดี๋ยวจะเสียหลัก
ซึ่งเป็นวันที่สี่สิบสามของการวิ่งตูนบอดี้แลม
ไม่มีอาการบาดเจ็บหรืออ่อนล้าให้เห็นแต่อย่างใดนะครับ

ถึงที่พักของวันนี้หากรวมระยะทางการวิ่งจากอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
ตอนนี้ก็ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรแล้วนะครับ
และมียอดบริจาคเพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศตอนนี้กว่า เจ็ดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทแล้วครับ
ครับผมส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับคาดว่าตูนจะเริ่มวิ่งทั้งสี่เซตเหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็จะใช้เวลาวิ่งตั้งแต่ประมาณช่วงเช้ามืด เหมือนทุกวันนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดที่จังหวัดกำแพงเพชรครับพยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดกำแพงเพชรครับ